ว่าอุบัติเหตุก็ไม่เชิงแต่เป็นเรื่องราวบนท้องถนน

ขับไปเนี่ยไปเจอด่าน แล้ว
ไม่จอดตำรวจเรียกไม่จอดไม่กลัวตำรวจ

เจอรถสิคะคุณผู้ชมเจอแบบไหนไปดูเหตุการณ์

ดูภาพว่องภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยค่ะบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
ตัดหน้าแบบนี้ข้ามเกาะกลางมาเลยขนาดเนี้ย

เฮ้ยมันไม่ได้มีทางน่ะข้ามไปยังไงคะเนี่ยคุณ
รถเก่งที่เขามีกล้องหน้ารถมันก็ถึงกับเบรกเลยนะชะงักเลยนะ
ดีที่มาไม่เร็วอะไม่งั้นเนี่ยไม่อยากจะนึกภาพจริง

เพราะคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ไปในเฟซบุ๊กนะคะ
เขาก็โพสต์คลิปพร้อมกับระบุข้อความว่า

แต่ไม่กลัวตายจ้า เนี่ย อืม
เขาก็แฮชแท็กกันไปเนี่ยคุณผู้ชม
ก็คาดว่าฝั่งตรงข้ามจะมีด่านตรวจ
แล้วเขาก็คงจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลละมั้ง
น่าจะต้องอย่างนั้น ข้ามฟากมาซะแบบ เออ มีพิรุธแล้ว
ทีมข่าวตลอดติดต่อไปยังผู้โพสต์นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนกรมหลวงประจักษ์
ในตัวเมืองอุดรธานี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ขับรถมาตามทางปกติ ค่ะ
จู่ก็มีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละโผล่ข้ามเกาะกลางถนนมาเลย
ช่วงนั้นอีกฝั่งของถนนเขามีการตั้งด่านไง
ก็คาดว่าคงจะไม่กล้าไปเจอด่าน
ไม่สวมหมวกกันน็อกด้วยหนึ่ง นี่ไงหนึ่งข้อหาแล้วไง
แล้วไม่รู้มีอะไรอีกหรือเปล่าก็เลยข้ามฝั่งมาแบบนี้
เขาก็บอกโชคดีนะที่ ขับรถมาไม่เร็ว
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะครับ
ก็ต้องเตือนกันแหละว่าเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
มันเกิดขึ้นได้ถ้าเราประมาทแล้วก็อย่าทำแบบนี้
เคารพกฎจราจรมันเดือดร้อนไปถึงผู้อื่นเขาด้วยถูกต้อง